เทศกาลตรุษจีนมาเข้าเรื่องกันก่อนเลยดีกว่านะคะ
มันก็เป็นประเพณีเป็นความเชื่อเป็นพิธีกรรมที่ทำสืบทอดกันมา
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูความเชื่อเกี่ยวกับเทศกาลตรุษจีนที่จังหวัดชนบุรี
กับพิธีกรรมลุยไฟ

เขาบอกว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ใช่เดี๋ยวมาดูกันนี่คือพิธีลุยไฟประจำปีต้อนรับเทศกาลตรุษจีน
ของสารเจ้าไต่เสียฮุกโจ้นะคะตำบลหนองขยาดอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
โดยมีการทำพิธีเชิญเทพเจ้าต่างเข้ามาประทับร่าง
ที่มาจากสารเจ้าต่างทั่วจังหวัดชนบุรีเลย
แล้วก็มีมาจากจังหวัดใกล้เคียงด้วยหลังจากนั้นค่ะก็จะมีพิธีการลุยไฟ
ซึ่งมีประชาชนและลูกศิษย์เดินทางมาร่วมพิธีกว่าห้าร้อยคนค่ะ
โอ้โหนี่เดินเลยนะน้องใบตอง ใช่เดินช้าด้วยนี่นี่คุณเขาบอกว่า
พอเริ่มพิธีลุยไฟนะก็จะมีร่างม้าทรงต่างพร้อมกับลูกศิษย์ทั้งหญิงทั้งชาย
ลุยกองไฟแบบนี้ค่ะซึ่งกองไฟที่นี่เขาบอกว่ามีความยาวสิบห้าเมตร
ถือว่าเป็นทางไฟที่ยาวมากยาวกว่าที่อื่นหูสิบห้าเมตรนี่ยาวนะคะคุณ
และก็มีความเชื่อว่าถ้าได้ลุยไฟแล้วจะมีชีวิตที่มีความสุข
เป็นการเสริมสิริมงคลเสริมดวงชะตาปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปจากร่างกาย
ทำให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่าง คนที่มาเข้าในพิธีเนี่ยนะคะ
ต้องนุ่งขาวห่มขาวเท่านั้นด้วยนะสำหรับการลุยไฟครั้งนี้
ก็เลยสร้างความตื่นตาตื่นใจกับประชาชนที่เข้าร่วมพิธีอย่างมาก
และงานครั้งนี้ก็แน่นอนค่ะคุณผู้ชมผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากการลุยไฟครั้งนี้เลยนะคะ
ถือเป็นประเพณีความเชื่อที่มีมาตั้งแต่โบราณแล้ว
อกจากเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับตัวบุคคลแล้วเนี่ยนะ
เป็นการสร้างสีสันในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้ด้วย
นี่แหละครับอยากให้เห็นภาพลุยกองไฟสักรอบหนึ่ง
พอลุยไปแล้วผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามเลย ว่า

ไหม้หมดแล้วขาเนี่ยไหม้หมดแล้ว

คุณอันนี้เป็นร่างทรง
ฝึกฝนผ่านการฝึกฝนมานะ
คุณผู้ชมที่ดูทางบ้านก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
แล้วก็เป็นความเชื่อนะว่าคนที่ทำได้แบบนี้ต้องปัดพฤติดีปฏิบัติดีคิดดี
และนอกจากในเทศกาลตรุษจีนยังมีในช่วงของกินเจใช่ไหมคะ

ก็เชื่อว่าจะเป็นการชำระสิ่งสกปรกออกไปนะคะ